เปิดเผยแนวทางการดำเนินการปฏิบัติการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายวันนี้
ที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณพลอยสจีฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
หลังจากการประชุมเพื่อประเมินสถานการณ์การเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายในวันนี้นะคะ
ซึ่งยังเป็นจุดต้องสงสัยตามกฎหมาย
ขณะเดียวกันค่ะก็ได้รับรายงานว่าบริเวณประตูห้าประตูหก
รวมถึงตลาดกลางคลองหลวงนะคะก็ได้มีการตัดสัญญาณโทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
บริเวณประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายขณะนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงสับเปลี่ยนกำลังและตรวจตราบุคคลเข้าออกกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
หลังจากได้รับข่าวนะคะว่าจะมีกลุ่มสิทธิ์มารวมตัวกันจากตลาดกลาง
แล้วเดินมาที่ประตูเจ็ดค่ะแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเดินทางมาแต่อย่างใด
ขณะเดียวกันนะคะก็ได้มีนายสุชาติธาดาธำรงเวช
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาพรรคเพื่อไทยเดินทางมาที่ประตูนี้
เพื่อขอเข้าไปทำบุญและสวดมนต์ภายในวัดพระธรรมกายด้วย
แต่ก็ถูกปฏิเสธจากเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตเข้าไปแต่อย่างใด
ขณะเดียวกันนะคะก็ได้รับรายงานค่ะว่าภายในวัดพระธรรมกายรวมถึงบริเวณประตูห้าประตูหก
ประตูเจ็ดและตลาดกลางคลองหลวงได้มีการตัดสัญญาณโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว
ได้รับคำตอบว่าเมื่อประมาณ สิบนาฬิกานะคะได้มีคำสั่งมาให้ปฏิบัติตามคำสั่งของ
คณะรักษาความสงบแห่งชาติตามมาตรา สี่สิบสี่
ขอความร่วมมือระงับสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ทำให้พื้นที่บริเวณดังกล่าวนะคะไม่สามารถใช้งานได้ค่ะ
ระงับสัญญาณในพื้นที่ควบคุมเช่นเดียวกันค่ะ
ขณะที่พันตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะยอมรับว่า
อย่างเช่นสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์
รับว่าได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อย่างเช่นสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือกสทช ที่ได้เข้าร่วมประชุมสรุปสถานการณ์เมื่อช่วงเช้านี้
เพื่อให้ดำเนินการตัดสัญญาและอินเทอร์เน็ตภายนอกและในวัดพระธรรมกาย
เนื่องจากพบว่ากลุ่มลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
แล้วก็ทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิด
เข้าข่ายยุโยงปลุกปั่นทำให้กระทบกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ส่วนกรณีที่มีกลุ่มคนนะคะพยายามที่จะนำอาหารมาถวายพระที่บริเวณประตู
ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ให้นำมาวางไว้ด้านหน้านะคะ
เพื่อที่จะคัดกรองก่อนที่จะนำเข้าไปภายในค่ะ
ขณะเดียวกันในช่วงเย็นของวันนี้นะคะ
ก็จะมีการประชุมร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

รวมถึงท่าทีในการเข้าปฏิบัติงานด้วย

รายงานจากบริเวณวัดพระธรรมกายค่ะ